คุณผู้ชมค่ะผู้ประกอบการธุรกิจรถทัวร์ออกมาบ่นนะคะ
คือบ่นแบบหนักเลยว่าน้ำมันแพงแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ
อาจจะต้องลดเที่ยววิ่งลงเพื่อความอยู่รอดเพราะตอนนี้นะคะ
มีเงินสำรองใช้เหลืออีกเพียงแค่สัปดาห์เดียวพี่อุ๋ย เหรอ?
ถ้ารถเที่ยววิ่งลงโอ้โหผลกระทบมันก็เกิดกับพี่น้องประชาชนนะคะ
บริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่ค่ะ
ครับ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะตามมติสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทย
ต้องประคับประคองธุรกิจกันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าน้ำมันแพงค่ะ
นายสมชายทองคำคูณกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่บอกว่าก่อนหน้านี้บริษัทมีรถวิ่งวันละสามร้อยกว่าคัน
มาเจอโควิด สิบเก้า ปรับลดเหลือวันละประมาณ หนึ่งร้อย คัน
วันนี้เจอวิกฤตน้ำมันแพงเข้าไปอีก ลดลงเหลือวันละหกสิบคัน โอ้โห
ลดลงเรื่อยแบบนี้พี่อุ๋ย หนึ่งกรกฎาคม ลดลง ครับ
ประมาณสักเหลือแค่วันละสามสิบคันอะ คือแต่ละวันจะลดเที่ยววิ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับตอนนี้บริษัทเหลือกระแสเงินสดในมือที่ใช้จ่ายได้อีกแค่สัปดาห์เดียว
หลังจากนั้นจะติดลบแล้วถ้ารัฐบาลไม่ยื่นมือมาช่วย
บริษัทคงต้องปิดกิจการค่ะตอนนี้เตรียมแล้วเตรียมแผนขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางเอาไว้แล้ว
รับเลยว่ามันกระทบหนักมากแล้วมันจะต้องกระทบกับพนักงานที่มีอยู่สามร้อยกว่าคน
รวมถึงแน่ๆกระทบกับผู้โดยสารที่จำเป็นต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะ
แต่ว่าช่วงนี้พอเจอเรื่องน้ำมันลดเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะฟิกเรื่องต้นทุนกันค่อนข้างเยอะนะคะ
เพราะว่าบางเที่ยวหรือว่าบางเส้นทางที่มันไม่มีผู้โดยสารจริงเราก็ไม่คุ้มที่จะให้บริการอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยต้องต้องมีการปิดการให้บริการบางเที่ยววิ่งด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่สามารถให้บริการได้เต็มอัตราค่ะ แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเนี่ย
จะลดลงอีกไหม ตามสถานการณ์นะคะก็ก็น่าจะน่าจะลดลดเที่ยววิ่งอยู่
ก็คืออาจจะไม่สามารถเพิ่มได้เหมือนเหมือนตอนสิ้นปีที่เราอัดเที่ยววิ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แต่ถ้าเรื่องของต้นทุนน้ำมันอะไรมีผลเนี่ย
เราก็น่าจะมีการฟีสเที่ยววิ่งค่อนข้างค่อนข้างละเอียดหน่อย
โอ้โหอย่างนี้ผู้ที่ต้องเดินทางด้วยด้วยรถประจำทางต่าง
ตามจังหวัดต่างเนี่ยเดือดร้อนแน่นอน ใช่ค่ะ
เพราะจำนวนผู้โดยสารเนี่ยผมเชื่อว่ายังเท่าเดิม
คนก็ยังเดินทางอะค่ะพี่อุ๋ย แต่รถโดยสารเนี่ย
มันจะหายไปจากระบบมันจะลดน้อยลงนะฮะ
คำถามก็คือว่าเอาแล้วจะทำยังไงให้เขาได้วิ่งเหมือนเดิม
เราไปถามคุณพิเชษเจียมบุรเศษนะฮะ
เป็นนายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทย
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้ประกอบการรถโดยสาร
มีมติจะลดเที่ยววิ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
บอกว่าเมื่อวานนี้ได้เชิญผู้ประกอบการขนส่งมาประชุมกันว่า
เราจะเอาทางออกยังไงดีเราจะหามาตรการยังไงดี
เพื่อจะเร่งรัดให้ภาครัฐเนี่ยเขาช่วยเหลือเราหน่อย
ในช่วงที่น้ำมันดีเซลเนี่ยมันราคาแพงเหลือเกิน สิ่งที่เขาต้องการขอจากทางรัฐบาลเนี่ย
ก็คือให้อนุมัติปรับอัตราค่าโดยสารขึ้นนะฮะ เนื่องจากราคาน้ำมันดีเซลปัจจุบันเนี่ย
มันอยู่ที่ลิตรละสามสิบห้าบาทแล้วจากที่เคยตรึงราคาไม่เกินลิตรละสามสิบบาท
เพราะฉะนั้นค่าโดยสารของเขาเนี่ย เขาขอปรับขึ้นเป็นกิโลเมตรละห้าสิบเก้าสตางค์
จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลเมตร นั่นเท่ากับว่า ขึ้นมากิโลเมตรละ หก สตางค์นะฮะ
ส่วนสายไหนเที่ยวไหนวิ่งกี่กิโลเมตร ก็คูณก็บวกกันไป
ไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าธุรกิจการเดินรถโดยสารของเขาเนี่ยจะย่ำแย่แล้วเลวร้ายไปกว่านี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ต้องแบกภาระต้นทุนที่มันสูงขึ้นจากราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับขึ้นเป็นลิตรละสามสิบห้าบาท
เขาต้องประคับประคองธุรกิจไม่ให้แบกภาระไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องปิดกิจการกันแน่
ส่วนการเสนอการเสนอขอปรับราคาเนี่ยยืนยันว่าเป็นไปตามโครงสร้างของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนะครับ
ได้เสนอกันไปสองครั้งแล้วแต่ภาครัฐเพิกเฉย
ก็เลยต้องมีมติลดเที่ยววิ่ง แน่นอนว่าคนที่ได้รับผลกระทบคือประชาชน ค่ะ
แต่เขาขอยืนยันว่าผู้ประกอบการรถโดยสาร ไม่ได้เอาประชาชนมาเป็นตัวประกัน
แต่รัฐบาลไม่เคยจริงใจในการแก้ไขปัญหาผู้ประกอบการรถโดยสารเนี่ย
แบกภาระต้นทุนแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายปีหนักที่สุดคือช่วงโควิด
ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด บริษัทเดินรถ ก็เลยต้องเสนอมาตรการในการลดเที่ยววิ่ง
แล้วหากรัฐบาลยังเพิกเฉยอีกใครที่สู้ต่อไม่ไหว
ก็คงต้องใช้วิธีก็คือปิดตัวปิดกิจการ
ผมผิดเหรอ มันไม่ใช่ความผิดของผม สื่อลองถามดูลองถามใครดูว่า
มันเป็นความผิดของใคร ถ้าน้ำมันต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด บาท
เราก็ลงราคาเหมือนกับอดีตที่มันเคยเกิดมาแล้ว
มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดครั้งนี้รัฐบาลไหนเขาก็ไม่เคยรังแก่
ผู้ประกอบการขนาดนี้ต้องถามรัฐบาลว่าถึงแล้วคุณทำไมคุณไม่ขึ้นให้เขา
ถ้าบอกว่าผมมีกำไรไปดูที่ขอสมกมีกำไรไหมเราไม่ได้ตัวการ
ถ้าไม่ขึ้นให้เราใครผมก็บอกเขาใครอยู่ไม่ได้
คุณก็ต้องเลิกไปนะครับเพราะว่ามเจ็ดเก้านะครับ
ที่บอกว่ายกเลิกเลยไม่ไม่ทำเลยตัดรถขายเป็นเศษเหล็กเลย
มีให้เห็นมากผมไม่ได้พูดว่า บางเจ้าจะหยุดจริงๆ
เขาหยุดไปแล้วครับ เขาถูกยึดรถเขาล้มละลายไปมีเยอะมากแล้วครับ
เขาจะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนะถ้าการขอขึ้นราคาเนี่ย
ไม่ได้รับการตอบสนองนะฮะเหลือเวลาอีกเก้าวันนะครับวันนี้มีประชุมครมนะครับทุกผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะฮะ วันนี้แถลงนะครับหลังประชุมครมบอก
ว่าเรื่องการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยที่ประชุมครมวันนี้เห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและภาคธุรกิจอย่างเร่งด่วน ซึ่งมาตรการเนี่ย
มันจะสิ้นสุดสามสิบมิถุนายนจะขยายออกไปอีกสามเดือน

ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำมันราคาดีเซล
ท่านนายกบอกว่ารัฐบาลยังอุดหนุนราคาดีเซลอยู่ที่ร้อยละห้าสิบนะฮะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือลิตรละไม่เกินสามสิบบาท
วันนี้ก็ยังยืนยันว่าจะอุดหนุนให้ที่ลิตรละไม่เกินสามสิบห้าบาท
ยืนยันว่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยและผู้ประกอบการ
บนพื้นฐานของวินัยทางการเงินคลังที่มีความสมดุล
หลายอย่างเราก็ลดภาษีลดอะไรลงไปรายได้เราก็ลดลงอยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะจำเป็นต้องต้องใช้อย่างคุ้มค่าและประหยัด
คือถ้าฟังอย่างนี้น้ำมันดีเซลก็จะลิตรละสามสิบห้าบาทไม่เกินนี่แหละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการรถโดยสารเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เขาก็ต้องก็ต้องยืนยันว่าเขาต้องขึ้นเป็นลิตรละเป็นกิโลเมตรละห้าสิบเก้าสตางค์
ใช่ไหมถ้าหนึ่งกรกฎาคมไม่ได้เขาก็ลดเที่ยววิ่ง
รถทัวร์รถโดยสาร